คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นร้อนในโลกโซเชียลประเด็นนี้กันหน่อยนะคะ
เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์คุณหมอนิธิมหานนท์ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
เป็นประเด็นอ่อนไหวแล้วต้องบอกเลยว่าโดนทัวร์ลงเต็มเลยนะคะ
คือรัฐบาลก็มีมติแล้วแหละว่าซื้อเข้ามาแล้วก็จะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์
หน้าเป็นเข็มที่สามแต่คุณหมอนิธิโพสต์เอาไว้ในลักษณะที่ว่า
ก็หมอพยาบาลฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วนี่ ทุกชาติมันก็เป็นมาตรฐานปกตินะคะ
คุณหมอและพยาบาลด่านหน้าก็เป็นกลุ่มเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว
แต่จะดูเห็นแก่ตัวหรือไม่ที่จะได้เข็มสามในขณะที่คนส่วนใหญ่ของประเทศ
ยังไม่ได้วัคซีนสักเข็มอันนี้ขออนุญาตสรุปโดยย่อคุณหมอโพสต์เอาไว้ยาว
ทีนี้ค่ะประเด็นนี้แหละว่าเป็นการเห็นแก่ตัวหรือไม่เนี่ยโอ้โหคนไปตอบคุณหมอเยอะมาก

จริงค่ะก็หลายคนก็ออกไปโพสต์ว่าอย่าใช้คำว่าเห็นแก่ตัวมันแรงเกินไป
เราต้องให้ความสำคัญกับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
มีคนไปติงคุณหมอนิธิว่าโอ้โหคุณหมอเป็นคุณหมอในเชิงบริหาร
ไม่ได้อยู่ด่านหน้าจริงคุณหมอจะไปเข้าใจอะไร
อยู่บนหอคอยงาช้างแล้วคุณหมอจะไปเข้าใจอะไร

คือความจริงประเด็นนี้เนี่ยเขาพูดกันมาตั้งแต่ตอนที่มีข่าวว่า
สหรัฐบริจาคให้เรา หนึ่งจุดห้า ล้านโดส
ใช่ค่ะแต่ว่ารัฐบาลก็เคาะแล้วแหละว่าจะฉีดเข็มสามให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
แต่ตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าวงที่ประชุมวงเล็กเนี่ย
มีคนไปเสนอความเห็นว่าถ้าฉีดให้แพทย์บุคลากรด่านหน้าเนี่ย
ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยพออนุมัติกันขึ้นมาจริงเนี่ย
ท่านบอกว่าโอ้โหอย่างนี้มันจะเห็นแก่ตัวหรือเปล่า ใช่ค่ะโดยเฉพาะคำพูดที่เลือกใช้
ก็คือลักษณะคำว่าเห็นแก่ตัวนี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะคะ

อออกมาโพสต์ช่วงสายวันนี้นะคะครับคุณหมอออกมาโพสต์ว่ามีหมอพยาบาลไม่พอใจคำว่าเห็นแก่ตัว
ต้องกราบขอโทษไม่มีเจตนาดูแคลนใคร ขอใช้คำนี้แทนก็เป็นประโยคนี้นะคะ
ครับ ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง
นี่ค่ะ หลายคนบอกว่าออกมาขอโทษแล้วก็เปลี่ยนคำพูดจากคำว่าเห็นแก่ตัวมาเป็นประโยคนี้
แต่ความหมายมันก็ยังสะเทือนใจบุคลากรทางการแพทย์อยู่ดีนะคะ หลายคนก็ออกไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของคุณหมอ
แต่คุณหมอเขาตอบว่าคุณหมอเนี่ยฉีดซินเอสไอเอ็นคนก็ไปถามว่าตกลงคุณหมอฉีดซีโนแวคหรือว่าซีโนฟาร์ม นี่นะคะ ครับ
แล้วก็มีคุณหมอด้วยกันเองอะยังมาโพสต์เลยนะคะมาโพสต์ตอบคุณหมอนิธิอะ
บอกว่าโอ้โหคุณหมอเป็นคุณหมอโรคหัวใจผมก็เป็นคุณหมอโรคหัวใจ
ผมก็ไม่ขอรับนะเข็มสามเนี่ยแต่ว่าคุณหมอมาโพสต์ลักษณะแบบนี้
คุณหมอที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาเป็นด่านหน้าจริงเขาจะเสียความรู้สึกเสียกำลังใจ
ครับ ทีนี้ค่ะคุณหมอนิธิขออนุญาตเล่าประวัติหน่อยนะคะ
ที่โดนทัวร์ลงอยู่ตอนนี้ค่ะคุณหมอนิธิเนี่ยเป็นอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจนะคะ
ศึกษาแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและวิทยาศาสตร์บัณฑิตทางการแพทย์นะคะ
เป็นแพทย์เฉพาะทางโรคหัวใจโรคมะเร็งอดีตอาจารย์คณะแพทยศาสตร์
สิริราชพยาบาลอดีตผู้มนุยการฝ่ายอายุรแพทย์หัวใจ
และเป็นผู้มนุยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ด้วยนะคะ โดนทัวร์ลงจริงๆค่ะตอนนี้นะคะทีนี้ค่ะใน ครับ
แพทย์วิทยวัฒน์สิริประภาชัยเป็นอดีตแพทย์ประจำโรงพยาบาลเกาะลันตาอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ ปัจจุบันคือแอดมินเพจจ่าพิชิตหรือว่าดราม่าแอดดิกอะค่ะ เป็นคุณหมอเหมือนกันนะคะ คนติดตามอุ้ยเกือบสามล้านนะคะเนี่ยค่ะออกมาโพสต์เลยบอกว่า ครับ
ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวเพราะเป็นกลุ่มอยู่แนวหน้าที่สุดเสี่ยงตายที่สุด
ต้องการอุปกรณ์ป้องกันก็คือวัคซีนที่มีคุณภาพสูงสุด
จริงควรได้ตั้งนานแล้วด้วยซ้ำไม่ใช่เพิ่งได้ตอนนี้
ตอนนี้ถือว่าช้าไปแล้วด้วยซ้ำถ้าหมอพยาบาลบุคลากรด่านหน้าตาย
คนต่อไปที่จะตายคือคนไทยทั้งประเทศ ครับ
นอกจากนี้ยังมีนายแพทย์รังสฤษฎิ์กาญจนวนิชที่ออกมาโพสต์เหมือนกัน
โพสต์ถึงคุณหมอนิธิโพสต์ว่าพี่นิธิที่เคารพครับ
ขออนุญาตไม่เห็นด้วยแล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง
เป็นคุณหมอโรคหัวใจเหมือนกับคุณหมอนิธินี่แหละ
การที่จะออกมาโพสต์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยความเป็นหมอเหมือนกัน
แต่ว่าตัวเองไม่ได้อยู่ด่านหน้าอย่างนี้ค่ะ
มันก็อาจจะทำให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเขาเสียกำลังใจเสียความรู้สึกนะคะ
นี่แหละค่ะก็เลยเป็นประเด็นที่ต้องบอกเลยว่าประเด็นร้อนในโลกออนไลน์นะคะ
แต่สุดท้ายก็มีมติที่จะฉีดเข็มสามให้กับบุคลากรเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์บุคลากรด่านหน้าทุกท่านนะฮะ
ใช่ตั้งแต่เมื่อวานนี้มติคอรมอนะคะ ครับ
อ้าว นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าทัวร์ลงได้หรือไม่อย่างไร